เจอดาวที่ไหนสนุกสนานที่นั่นแน่นอน
ไม้ไผ่นี่มีประโยชน์หลายอย่าง
อย่าสิตัดมันถิ่มหลายเด้อ
ไม้ไผ่เฮ็ดหยังก็ได้ เฮ็ดซุ้มก็ได้

คุณผู้ชมดาวเนี่ยไปไหนไม่ได้จริงๆ
เพราะว่ายังคงต้องอยู่ที่ชุมชนบ้านดินมดแดงอำเภอเมือง
ว่าแต่เอาไปทำอะไรเหรอไม้ไผ่แต่ผู้รู้ยังไม่
ต่อบอกฟังต่อเด้อค่ะสั้น ถามใครก็ไม่มีใครรู้
ว่าผู้รู้ที่มีชื่อว่าคุณลุงทองสุขนั้นอยู่ที่ไหน

พี่ท่าทางจะทำงานที่นี่แหละสินะ

ไปทางนู้นเหรอคะ พี่แน่ใจนะ ขอบคุณค่ะ

ตรงนี้ค่ะตรงนี้ตรงตรงนู้น

ตรงนู้น ตรงนู้นเหรอคะพี่

คุณลุงทองสุขหรือเปล่าคะ ใช่ครับ
เห็นด้านหลังมีป่าไผ่เยอะแยะเลย

ตัวนี้เรามาต่อยอดเรื่องการเจาะน้ำไผ่ครับ

อยากรู้ใช่ไหมครับ อ้าว อยากรู้แล้วค่ะ
เดี๋ยวตามไปดูครับ ไปเลยค่ะ

หล่อลื่นขนาดนี้เพราะอะไร

น้ำมันมีต้นมันจะเย็น เอาอุปกรณ์เรามีอะไรบ้างคะ

แม่ไผ่ครับวันนี้ลูกขอน้ำไผ่เอาไปทำยาหน่อยนะครับ
ช่วยเหลือคนนะครับขอประทานน้ำให้เยอะๆหน่อยนะครับ

หลังจากที่เขาหยดลงมาหยดแรกแล้วนานไหมคะเต็มขวด
คุณลุง เจาะเที่ยงคืนเช้ามาเราก็สามารถได้เต็มขวด
เหนือสิ่งอื่นใดอยากชิม

หลังจากที่เราไปเจาะน้ำไผ่มาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็ได้เวลาชิม

ไม่มีแอลกอฮอล์นะจ๊ะ อย่าหาว่ามาดื่มแอลกอฮอล์โชว์ไปเลยค่ะ ขอดมกลิ่นก่อนต้องครับ

ไข่ประโยชน์เขาไม่ได้มีแค่นี้ใช่ไหมคะ?
ถูกต้องครับ มีเยอะแยะเลย อยากรู้ไหมว่าเอาไปทำอะไรได้อีก

อ้าวอาจารย์ตุ้ย เฮ้ยฝรั่งไปสาย โอ้

เอาเอาเอาเอาเอาแวะก่อนแวะก่อนนี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่กับข้าวนี่
ดูมาดูมาทำกับข้าวแบบภูมิปัญญา
จะทำไข่ตุ๋นเหรอคะ ไข่ตุ๋นแล้วไหนหม้อล่ะ จ้ะจ้ะ หม้อไม่มีบ้านนอกอะ
เอาไม่ใช้หม้อแล้วตุ๋นไข่ตุ๋นยังไงอาจารย์
อะไรก็เอามาใช้อะนะอันนี้ก็ได้นะไม้ผงไม้ไผ่เนี่ยมันเยอะแยะ
เปลี่ยนภาชนะที่จะตุ๋นเนี่ยจากหม้อเป็นบ้องข้าวหลาม บ้องข้าวหลาม

โอ้ยพองแล้ว
อาจารย์พักนึงเลยนะเนี่ยไข่ตุ๋นน่ะ
เสียเวลาเรานะเดี๋ยวได้เอางี้มีเทคนิคใหม่แล้ว

เอามาทำไข่เค็มดินสอพองระหว่างที่รอ

เดี๋ยวไปเอาอะไรแก้เซ็งแล้วก็มาทำหนุกๆกันแป๊บเดียวอ่า

โอ้ยไข่เค็มมาแล้ว เนี่ยของดี

น้ำมันดินสอเขียนหนังสือ

วางแล้วก็นี่เลยใส่ซอสเลยซอสซอสซอสน้ำเนี่ยน้ำเปล่านี่นะ

คนคนคนคน

ค่ะ เรายังสามารถเอามาทำความสวยได้ด้วย

นี่นี่สูตรนี่สูตรนี้ไม่บอกใครนะ

เหรอ

แต่ว่าสนุกจริงเต็มอิ่มจริง

บ้านนอก อ๋อวันนี้ขอบคุณอาจารย์ตุ้ยมากๆนะคะ ครับ

แป๊บเดียวหมดวันแล้วค่ะ

จังหวัดลบบุรี

จะพาคุณผู้ชมไปบุกไปตะลุยที่ไหน

สวัสดีค่ะ
คุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว

อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์